สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังเทศกาลสงกรานต์หลังจากเทศกาลปีใหม่ทุกปี
ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องป้องกันอุบัติเหตุ ก็จะพูดคุยกันเรียกว่าคึกคักดีครับว่าเราจะหาทางป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนยังไง
ไม่ให้ตายเทศกาลหนึ่งสามร้อย สงกรานต์ คราวที่แล้วเนี่ย สี่ร้อยกว่านะครับ
ฉะนั้นเราก็พยายามจะบอกว่าเราควรจะมีมาตรการที่จะป้องกันในระยะยาวยังไงไม่ใช่แค่สงกรานต์ทีหนึ่งปีใหม่ทีนึงก็พูดกันทีนึง
หลังจากนั้นก็ไม่มีความเคลื่อนไหวไม่มีความคืบหน้าในการแก้ปัญหาอย่างจริงจังและถาวร
นี่เราพูดกันมาแบบนี้หลายปีแล้ว วันนี้จึงเห็นหัวข่าวเล็ก
ๆหัวข่าวที่บอกว่าขนส่งเพิ่มเกณฑ์สอบใบขับขี่แท็กซี่ ต้องทดสอบบนถนนจริงเริ่มวันที่หนึ่งมิถุนายน
มาเริ่มที่แท็กซี่ก่อน อธิบดีกรมการขนส่งทางบกชื่อนายสนิทพรหมวงศ์ ท่านบอกว่า
ผู้ขับรถแท็กซี่ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร กรมการขนส่งทางบกได้กำหนดให้ผู้ขอ
รับใบอนุญาตขับรถสาธารณะใหม่ ต้องเข้ารับการทดสอบขับรถบนถนน
หรือทางหลวงในสถานการณ์จริงเพิ่มเติมเพื่อประเมินทักษะและความสามารถ
ในการขับรถของผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะ
ซึ่งต้องมีความปลอดภัยมีความรับผิดชอบมีความชำนาญในเส้นทาง
ข่าวนี้เป็นข่าวเล็กแต่ว่า เรานำมาขีดเส้นใต้วันนี้
เพื่อจะบอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการที่จะเอาจริงเอาจัง
กับการใบอนุญาตใบขับขี่ เริ่มที่แท็กซี่ก่อน
แต่จริงแล้วสิ่งที่กรมการขนส่งทางบกน่าจะทำต่อก็คือว่า
ต้องมีมาตรฐานเข้มข้น นอกจากจะทดสอบกันในสถานที่จำลองทดสอบแล้ว
ต้องออกวิ่งถนนจริงด้วย ในต่างประเทศเขาทำอย่างนี้มานานแล้วนะครับ
เขามีคนเจ้าหน้าที่หนึ่งคน แล้วคนที่จะสอบใบขับขี่ก็นั่งขับไป
เจ้าหน้าที่ก็จะนั่งประกบ ให้คะแนนอยู่ข้าง
แล้วเขาจะมีป้ายสัญญาณเตือนอะไรต่ออะไรเพื่อเป็นบททดสอบ
ได้คะแนนแล้ว ทดสอบจากสนามจริงแล้ว จึงได้ใบขับขี่
เขาเข้มงวดกันอย่างนั้นเพื่อให้คนที่ได้รับใบขับขี่สาธารณะ
จะต้องเป็นคนที่มีความพร้อมจริง
เอาล่ะกรมการขนส่งทางบกเริ่มที่แท็กซี่ก่อน
แต่ว่าบรรดารถทัวร์ รถขนส่งรถบรรทุก
รถพวกนี้ครับเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทีหนึ่งคนตายเยอะ

รถทัวร์เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทีหนึ่งสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบคน
รถขนส่งเวลาเกิดอุบัติเหตุทีนึงก็หนักเลย
รถบรรทุกเวลาเกิดอุบัติเหตุไปชนทีนึงก็หลายศพ
ฉะนั้นก้าวต่อไปที่กรมการขนส่งทางบกจะต้องทำก็คือ
เข้มงวด กับคนที่ต้องขับรถประเภทนี้ครับ
และอย่าลืมว่าโดยสภาพข้อเท็จจริงเวลานี้
พนักงานขับรถที่จะเข้ามาขับรถขนส่งประเภท
รถทัวร์รถบรรทุก รถร่วมทั้งหลายหายากครับ หายาก
พอหายากขึ้นมาใคร ที่พอขับรถใช้ได้หน่อยมาสมัครเขาก็เอาไว้ก่อน
เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย หาคนขับไม่ได้
นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นเป็นจริงในแวดวงของ
รถขนส่งรถทัวร์รถบรรทุกรถร่วมบขสทั้งหลายเวลานี้
โดยเฉพาะในช่วงเวลาหน้าเทศกาล ต้องการจะควงเที่ยวกลับไปกลับมาให้ได้เงินมากที่สุด
ก็ไปใช้คนที่ไม่มีความพร้อมมาขับรถเหล่านี้
แล้วเวลาไปชนทีนึง บาดเจ็บล้มตายกันเยอะ
ฉะนั้นสิ่งที่กรมการขนส่งทางบกจะต้องทำต่อไปก็คือว่า
นอกจากรถแท็กซี่แล้ว ต้องขยับไปเข้มงวดกวดขันกับรถทัวร์รถบรรทุกรถร่วมบขสทั้งหลายทั้งปวง

รถใบขับขี่ของเอกชน เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น
ต้องไปทดสอบต้องอะไรต่ออะไรต้องสอบข้อเขียนต้องรู้กฎกติกาดีขึ้น
แต่ปัญหาที่เรายังพบก็คือว่า
คนที่ไม่มีใบขับขี่สามารถขับรถได้เนี่ยเยอะนะครับบ้านเรา
ถ้าไม่เจอตรวจก็แล้วไปบางคนขับมาเป็นสิบปี
ไม่มีใบขับขี่ไม่เคยถูกโดนตรวจ
พอไปมีอุบัติเหตุขึ้นมาถึงอ๋อ
ไม่มีใบขับขี่ขับได้ยังไง
ฉะนั้นมาตรการต่อไปของกรมการขนส่งทางบก
จะต้องเพิ่มโทษคนที่ไม่มีใบขับขี่มาขับรถ
เพิ่มโทษให้สูงขึ้น ในต่างประเทศยึดรถเลย
แล้วก็ห้ามขับขี่รถ ห้ามห้าม ยึดใบขับขี่
เป็นปีก็มีครึ่งปีก็มี
แต่ถ้าทำอย่างนี้เพิ่มโทษให้แรงขึ้น

ก็ต้องไปแก้ปัญหาที่ตำรวจอีก
เพราะถ้าไปเพิ่มโทษให้มันสูงขึ้น
ใครไม่มีใบขับขี่ มาขับรถ
ถ้าตำรวจตั้งด่านจับเจอ
จะต้องมีความผิดปรับอย่างนั้นอย่างนี้
ถึงขั้นยึดรถอย่างนั้นอย่างนี้

มันก็จะมีการกระบวนการเรียกว่าสารเตี้ยขึ้นบนท้องถนน

ก็เป็นช่องทางที่จะให้คนที่กระทำความผิด
พยายามจะจ่ายสินบนให้เจ้าหน้าที่
แพงขึ้นเป็นเงาตามตัว
ก็ดูตัวอย่างเมาแล้วขับสิครับ

ตอนหลังเขาบอกว่าต้องเพิ่มโทษเด็ดขาดเลย

ถ้าเมาแล้วขับจำคุก
แล้วพอเป็นอย่างนี้เป็นยังไงล่ะครับ
คนเมาแล้วขับพอเจอด่าน

นี่ไม่ได้ว่าทุกด่านทุกคนนะครับ
แต่ว่าถ้าเราเพิ่มโทษให้สูงขึ้น
ตำรวจต้องคอยกวดขันด้วยว่า
เมื่อโทษสูงขึ้นคนกลัวโทษ
เขาก็ยิ่งจะยัดเงินให้แพงมากขึ้น
ตำรวจที่ตั้งศาลเตี้ยลักษณะอย่างนี้

ฉะนั้นทำยังไงที่จะวางมาตรการเรื่องเหล่านี้
ให้คนที่ไม่มีใบขับขี่

ไม่กล้าเอารถออกมาบนท้องถนน
เพราะถ้าจับได้จะโทษแพง

ต้องไปป้องกันมาตรการตรงตำรวจว่า

อย่าตั้งปรับกันบนกลางถนน
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้
ทั้งหมดที่ยกมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็จะเห็นว่า
นี่เป็นจุดเล็กที่กรมการขนส่งทางบก
จะเริ่มกวดขันกับรถแท็กซี่ก่อน
ว่าคนที่จะมาขับรถแท็กซี่
จะต้องเอาไปขับบนท้องถนนจริง

ประกอบการขับรถแท็กซี่
หรือเรียกว่าใบขับขี่สาธารณะ
อันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกรมการขนส่งทางบก
อีกเรื่องหนึ่งที่กรมการขนส่งทางบก

นายกรัฐมนตรีก็เอ่ยปากวันก่อนว่า

ปฏิเสธที่จะรับคนโดยสาร
ในบางเส้นทางที่เห็นว่าไปแล้วไม่คุ้ม
อยากจะไปเส้นทางที่จะคุ้มมากกว่า

ตอนขากลับมาตีรถกลับมา

ก็เลยปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร
นายกบอกว่ากรมการสนส่งทางบก
ยังไปแก้ไขให้ไปแก้ไขเรื่องนี้
สภาพข้อเท็จจริงขณะนี้ยังเป็นอยู่ครับ

ไปมีมาตรการมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าฟังเสียงดูจากแฟนรายการที่เขาสะกิดมา
เขาก็บอกว่ายังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมการปฏิเสธรับผู้โดยสาร
ยังเหมือนเดิมไปจุดที่
เรียกว่าผู้โดยสารแย่งกันหน่อย

คนนี้แหละไปแล้วได้เงินมากหน่อย

ยังมีโอกาสที่จะได้คนกลับมาถึงจะไป
ฉะนั้นนี่เป็นภารกิจของอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ที่ท่านนายกฝากไว้นะครับ

ยังมีปัญหาอยู่เยอะ

คนที่โบกรถแท็กซี่และถูกปฏิเสธ
เขาก็เดือดร้อนอยู่เยอะครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ครับเป็นเรื่องเล็กแต่ว่ากลายเป็นปัญหาใหญ่
เพราะข่าวที่ว่าแท็กซี่ไปทิ้งผู้โดยสารต่างชาติกลางทาง

แท็กซี่เนี่ยเป็นด่านหน้าของการแสดงภาพลักษณ์ของประเทศนั้น
ถ้าเราไปประเทศไหนเจอแท็กซี่ขี้โกงแท็กซี่เบี้ยว
เราจะรู้เลยว่าโอ้ประเทศนี้ไม่ดี
มันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นอะไรเป็นตัวแทนของประเทศ

ตอนนี้กลายเป็นว่าผู้โดยสารเขินอายแล้วก็เกรงใจคนขับว่า
เราบอกใกล้ไปหรือเปล่าอันนี้เป็นเหมือนกันแล้ว
ก็บางทีมีความรู้สึกว่าไปใกล้เนี่ย เกรงใจ ไม่ กล้าเรียกค่ะ
เกรงใจครับเอาละครับคอย ตามกันต่อไปครับ ครับ ขอบคุณครับ

บางทีรู้สึกว่าแหมเราต้องไปง้อเขานะ
ให้เขาไปส่งเราด้วยซ้ำไปทั้งที่เราต้องจ่ายค่าโดยสารเหมือนกันทุกคนนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเร่งแก้ปัญหากันต่อไปครับ